ตัวแม่ของวงการบันเทิงมาต่อกันที่ตัวแม่ของช่องกันบ้างสำหรับสาวโบเมลดานะคะคุณผู้ชมค่ะ
งานชุกงานชุมเหลือเกินพอเจอตัวก็เลยขออัปเดตกันนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ย
เหลือสัญญากับทางช่องอีกกี่ปี
เจ้าตัวตอบว่ายังไงรู้ไหมไม่ได้ตรวจดูเลยค่ะ
แต่น่าจะเหลืออีกหลายปีนะคะคือทำงานไปเรื่อยแบบไม่รู้แหละว่าสัญญาจะหมดเมื่อไหร่
มาในชุดไทยก็สวยสง่าไปอีกแบบ
ว่าตอนนี้เนี่ยยังเป็นเพื่อนกันนะ
อนาคตไม่รู้ว่าจะพัฒนายังไง
แต่ก็แอบแง้มว่าตอนนี้มีคนคุยแล้วนะคะ
อะไรยังไงไปฟังจากปากของเจ้าตัวดีกว่าค่ะ

เราไม่อยากคาดหวัง เดี๋ยวช้ำใจ

มีคนคุยแต่ก็คุยไปเรื่อยแหละค่ะ
เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าแบบใช่หรือเปล่า

จะให้โดมมาเป็นแฟนตอนนี้ไม่ได้
ก็คนคุยก็รู้ว่าโดเป็นเพื่อน

หนูรู้ทุกอย่างที่โดรู้โดก็รู้ทุกอย่างที่หนูรู้

ขอใช้สิทธิ์ดาราเลยนะคะ

คือก็เข้าใจนะว่าหนูไม่ได้อายุเยอะ
คือเราก็ยังเจอคนอีกมากมายได้
เราก็อยากรู้สึกว่าคนนี้ถ้ามันใช่จริงๆก็อยากคบไปยาวๆ อ่าเคลียร์ชัดเจนนะคะกับหนุ่มโดนัทเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันเป็นอะไรกันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ตัว